สนานกันดีกว่าในช่วงตลอดข่าวขำเรารวบรวมเอาไว้นะครับ
กับคลิปสุดขำในโลกโซเชียลซึ่งมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น
รีบไปดูกันเลยดีกว่าในช่วงตลอดข่าว ขำๆ ตลอดข่าว ขำ ขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยล่ะครับ
จะพาไปเล่นน้ำให้ชุ่มชำแบบพี่คนนี้
ดูสิครับจัดเต็มทั้งห่วงยางและน้ำมะพร้าวขนาดนี้
ว่าแต่คุณพี่ครับคุณพี่ไปเล่นน้ำที่ไหนล่ะครับเนี่ย

ไอเราก็นึกว่าไปนอนแช่น้ำที่แม่น้ำ
แล้วเจอปงเจอปลามาชนห่วง
แต่กลับกลายเป็นว่า
แม่น้ำที่เราเห็นนั้นเนี่ย
มันก็คือแอ่งน้ำบนถนนนั่นเอง

มีหวังโดนรถชนเข้าเต็มเลยล่ะครับ
มาออกกำลังกายกันบ้างดีกว่า
เพราะช่วงนี้เนี่ยเชื้อโรคมันเยอะซะเหลือเกิน
เราก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรง
และหากใครไม่รู้จะไปออกกำลังกายที่ไหน
ลองมาใช้เครื่องออกกำลังกายข้างนอกบ้านดูไหมล่ะครับ

เข้าเป้าเต็มที่หน้าแข้งนี่แหละ
ว่าจะมาออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง
แต่สงสัยงานนี้เนี่ยจะได้ไปหาหมอแทนอย่างแน่นอน
ว่าแต่ทำไมทำไม
คุณพี่ถึงไม่ดูตัวอย่างการเล่นเครื่องนี้จากคนข้างล่ะครับ

มาย้อนวัยกันหน่อยดีกว่าครับ
จะพาไปลองเล่นโยนห่วงเพื่อชิงตุ๊กตากับชายคนนี้
บอกได้คำเดียวว่าฝีมือเขาดีแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ

ไอเราก็นึกว่าจะหยอดตุ๊กตาได้ตั้งแต่ห่วงแรก
แต่นี่เนี่ยจนถึงห่วงสุดท้ายพี่เขาก็ยังโยนไม่เข้าเป้าสักที
เล่นเอาคุณพ่อค้าเนี่ยถึงกับยอมใจในความพยายาม
จึงตัดสินใจยกตุ๊กตาให้ไปเลยแบบนี้เอ้าแบบนี้ก็มีด้วยนะ
โอ้โห